ลัดดาแลนด์ หนังผีเป็นเด็กก้าวร้าว

ฉันก็ก้าวร้าวอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่

ปันถึงได้เป็นดาวตั้งแต่สี่ขวบเลยนะ

คือคนเกิดราศีพฤศพหรือราศีตุล
มันจะมีดาวที่เป็นแผนที่ดาวอยู่บนฟ้า

โคจรอยู่ในเรือนที่เด่นที่สุด
แล้วทำมุมส่องกระแสแสงมายังโลกมนุษย์

แสงนี้มากระทบทำให้มีความสุขสกาว
จะเป็นที่ติดตราตรึงใจ
โดยเฉพาะเมื่อโตมาก็ยิ่งมีเสน่หา

แม้ว่าบางครั้งบางคราวปันปันจะกวนประสาทกวน

แต่กลับเป็นที่จดจำแปลกนะ
ตัวลาหูเนี่ยเป็นวินาศดราม่าเนี่ยแทบยากมากเลย

คือปันจะเป็นคนที่ไม่ใช่มีดวง

คือไม่เอาอะไม่ชอบอะไม่สบอารมณ์อะ
ตอนนี้ไม่สะดวกเข้าใจไหม
หรือว่าพูดย้อนทางสวนทางกลับเลยนะ

เพื่อต้องการคำตอบอย่างนี้ใช่ไหม ก็ ก็จัดให้ตามที่พี่แต่ของพี่นะไม่ใช่ของหนู เพราะไอ้ราหูเนี่ยมันเป็นราหูวินาศหมายถึงว่าราหูนี่เป็นราหูค้นคว้าวิเคราะห์เจาะความกระแทกกลับมันไม่ใช่เป็นราหูที่เล่นไปตามเกมหรือราหูมารยาเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งปันปันจะเล่นไม่ได้คือมาจัด ให้ รยาเพราะฉะนั้น ต้องเล่นในความเป็นตัวเองที่สุด

ยาที่ต้องเล่น ขัดกับตัวเองนะยากมาก
เรื่องแรกอายุสิบสามนะฮะ อืม
น่าจะเป็นดาราเด็ก ที่ได้รางวัลสองรางวัล

ตอนนั้นหนูได้สุพรรณหงษ์สมทบหญิง

แล้วก็เอ็มไทยมั้งคะ ตอนนั้นรู้รู้สึกดีใจรางวัลไหม เอาจริงตอนนั้นไม่รู้เลยเราคือเราเพิ่งเข้าวงการเราไม่รู้ว่า งานประกาศรางวัลงานนี้คืออะไร

ไม่รู้ค่ะแต่เหมือนพอได้ก็ดีใจแม่ก็กรี๊ดกราดดี
แม่ดีใจกว่าหนูอีก แม่ดีใจมาก แม่จะรู้ไงแม่จะรู้เห็นมา

คือตามดวงเนี่ยเราจำได้ไหม มดดำ

ปีสองพันห้าสิบสี่เป็นปีที่ราหูย้ายราศีที่
ไปทำพิธีกันที่วัดพระศรีมาธาตุบังเขน
วันนั้นน่ะลาหูเป็นราหูเปิดดาวดวงใหม่
พอปีห้าห้า ห้าสี่ห้าห้าเนี่ยราหูก็มาทับดวงชะตาของปันปัน
ซึ่งไอ้ดาวดาวประดับฟ้ามันมาทับปึ้งนะ
ปีห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด สามปีนี้เป็นสามปีดังของปันปันเลย
แต่มันจะมาพร้อมกันเลยว่ามาพร้อมกับรักหรือความสัมพันธ์ที่ต่อมา
มันจะเป็นร้าวและจบมันจะไม่ยืดยาว

จะมีอะจำไม่ได้แล้วนานแล้ว

หลังจากที่ปันต้องทำงานหนังเรื่องหนังเรื่องแรกที่ปันเล่น
เริ่มมีคนเห็นชอบผลงานได้รางวัลด้วย

หลังจากที่หนูถ่ายหนังแล้วหนังฉายไปอะค่ะ

ก็มีคนเข้ามาขอถ่ายรูปแล้วก็คนลุมเราเยอะมาก อืม
จังหวะนั้นคือเหมือนกับแบบ ช็อกอะค่ะ
ว่าเฮ้ยทำไมมาถ่ายรูปเราเราแบบดังแล้วเหรอ
ฉันดังแล้วเหรอ
ก็เหมือนกับไปไม่ถูกเลยหลังจากนั้นก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อย

ณวันนั้นอยู่ดีตัวเองมีชื่อเสียงขึ้นมา
บางคนจะช็อกบางคนจะรับมือกับมันไม่ได้

หนูมันก็ต้องเปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยอะไปไหนมาไหน

คนมองเยอะแล้วนะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะต้องงั้นต้องนี้ตอนนี้
ทุกวันนี้เป็นไหม เป็นล่าสุดที่หนูใส่หนูที่หนูไปทะเลอะค่ะ แล้วหนูลงรูป แม่ก็ส่งรูปแบบปันปันๆมีรูปหลุด เออ
รอบอกไม่ใช่แม่หนูลงเองเขาทำไมลงงี้ลบสิทะลบบอกแม่ไม่ทันแล้วลบไปก็ไม่ทันแล้วลงไปแล้วหนูไม่นึกว่าคนเขาจะซูมรูปหนูไง ไกลๆกันเป็นรูปที่เหมือน เออเออ
ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วหนูนั่งไกลๆอย่างเงี้ยค่ะแม่ส่งมาลูกฉันหลุดแต่งตัวงี้นะ ด่า แล้วก็อ่านแล้ว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะไปเพราะเราก็เรียนรู้ว่าเราเราเราเถียงกลับไปก็ไม่ได้อะไรขึ้น
เคยแอปบ้างไหม แบบแอปแบบเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ทำได้ไหม

ทำได้ไม่นานหรอก แอปได้ไหม เนี่ย
งั้นมาดังสุดตอนที่เล่นหนังซีรีส์วัยรุ่นเป็นซีรีส์วัยรุ่นเรื่องแรก
ใช่ที่แบบดังเปรี้ยงเลย
ตอนนั้นบทนิ่งไม่ใช่ปัญ

บทนั้นก็เขาก็คือเขียนมาจากหนูเหมือนกันแต่ว่าก็คือเขียนมาแต่คือเหมือนเราในมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจะไม่เหมือน
เคยถามพี่ยง ถามคุณยง เด็กที่เด็กเรามีอยู่เนี่ยเด็กของคุณยงเนี่ยเยอะเหลือเกิน ว่า
ปวดหัวกับเด็กคนไหนมากที่สุดเด็กผู้ชายก็เยอะของคุณยุ้งเด็กผู้ชายก็เยอะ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
วันที่อาจารย์เริ่มดังและมีคนด่าเรื่องราวมากมาย
แม่ไปตลาดแม่ก็ฟังคนด่าจากข่าวจากประเด็นที่ไทยดวงดารา
แล้วไงอาจารย์ทำไงรู้ไหมแม่ บ้านนี้ใครซื้อก็ลูก
แล้วเงินเดือนใครเป็นคนหาให้แม่ใช้ก็ลูก

ในเมื่อลูกลูกเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยลูกเป็นคนทำมาหากิน
การที่ลูกเป็นคนดังคนฐานะมันก็ต้องมีคนพูดปากหอยปากปูสะพัดดีที่เราดัง
แต่เราไม่ได้คนชั่วตามที่ปากมันเป็น

พอสำทับเลยแกเนี่ยบ้าแล้วไปฟังคนนอกบ้านฟังลูกเรา
ขอให้สิ่งนี้จงเกิดกับปันปันเพราะเคยเกิดกับอาจารย์แล้วเพียง

ฟังหนูอย่าฟังคนอื่นนี่ลูกสาวก็จะบอกพ่อแม่ตลอดว่าแม่ก็ถ้าเกิดเราผิดเองอะที่เราดังอะ
เออ เขาก็ไม่โดดป่ะ เราดัน ว้าว เออ มัน

มันก็ลด ไปเออ
ราศีไหนในปีนี้ฮะต้องระวังสุดเลยถูกใส่ร้ายป้ายสี
ใครที่ถูกดินทาเด่นชัดชัดเจนมากในห่วงนี้

เพราะถูกราหูมาทับดวงชะตาราศีแล้วเป็นมาตั้งแต่สิบหกมีนาคมปีที่แล้ว
และดำรงคงมาอยู่จนถึงวันที่ สี่ สิงหาคมปีนี้
แปลว่าคนเกิดราศีสิงศ์มีเกณฑ์ถูกนินทาใส่ร้ายใส่ความ
ทั้งความตามความจริงที่ตัวเองเป็น
ทั้งความที่บิดเบือนจากความจริงที่เป็น
เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงศ์จึงต้อง

อดทนปากแล้วจะผ่านพ้นได้
แต่อย่างไร ด้วยตัวเองคิดดีทำดีก็จะผ่านพ้นไปได้
เพราะฉะนั้นก็ทายว่าชาวราศีสิงศ์จะถูกใส่ร้าย
ป้ายสีมากที่สุดขอให้อดทนครับ
แต่แค่ปันรู้สึกว่าแบบถ้าเห็นพ่อแม่ร้องไห้

คือเราคือพ่อแม่คือคนที่มีบุญที่สุดในชีวิตเรา

เป้าหมายของชีวิตเราคือทำให้พ่อแม่มีความสุขใช่ไหม

ชีวิตเราเป้าหมายสุดท้ายคือพ่อแม่ต้องมีความสุข
ปันปันกลายเป็นแบบว่าเด็กผู้หญิงรุ่นใหม่ ที่แรง ไปแล้ว รู้สึกยังไง โลโก้ โลโก้ของเด็กรุ่นใหม่เออ เออ แต่ จริงๆหนูว่าไม่อยากให้เด็กๆอะมองหนูใน

หรือนู่นเนี่ย จริงๆพ่อแม่ทุกคนก็คงไม่อยากเหมือนกันให้ให้ลูกลูกหลานเขา
มองหนูเป็นไอดอลมามองหนูแบบโหปันปันแรงมากหนูจะต้องแรงเหมือนพี่ปันปันอย่างเงี้ยหนูไม่ไม่ชอบเลยไม่ไม่รู้สึกไม่ดี เวลาแบบคนมาพูดแบบเออเนี่ยเธอแรง อืม
จริงพ่อแม่ทุกคนก็คงไม่อยากเหมือนกัน
ตัวเองในความรับผิดชอบ เพื่อที่จะเป็นเครื่องที่จะเป็นเครดิตสะท้อนกลับไปซึ่งในสิ่งต่างๆที่เป็นความแรงเพราะเราแรงด้วยตรรกะ ใช่

ดวงนี้ถ้าการเป็นดารานักแสดง เพราะว่าพอมองแล้วเนี่ยปันยังมีโอกาสที่จะต้องไปเรียนต่อเมืองนอกอีก แล้วงานแสดงล่ะ ความเป็นดารา
จะอยู่อีกนานไหมกับนาง เพราะธุรกิจที่บ้านก็เยอะไม่ใช่อย่างเดียวนะ ในดวง
ในดวงบุคคลคนหนึ่งนะการที่จะเป็นดาราหรือนักแสดงหรือนักการเมืองเนี่ยมันจะต้องมีดาวสองดวงที่เด่นก็คือดาวศุกร์ กับดาวราหู
ปันปันเนี่ยมีดาวศุกร์เด่นเป็น เด่นสง่าเลยได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะเป็นจุลจักร ลอยอยู่กลางท้องฟ้าเป็นดาวประจำตัวด้วยจะมีความจำเริญและการจดจำการกำหนดได้หมายรู้ของคนมากมาย
แต่มีดาวราหูซึ่งแปลว่าดาวตัวแทนของความดราม่าโลกที่สับสนวุ่นวายปันปันจะเบื่อหน่ายมันมากขึ้นมากขึ้นตามกาลเวลาเพราะมันเป็น วินาศกับตัวเองและมันจะเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อปันปันมีความรักอืม
เมื่อไหร่ก็ตามทีที่ไอ้เรื่องของความรักมันเป็นสะพานเชื่อมโยงเรื่องจากข้างนอกเข้ามาสู่ตัวเองเนี่ยปันปันจะเริ่มรู้สึกเซ็งทำไมต้องมาสนใจฉันแล้วทำไมฉันจะทำแบบนี้ไม่ได้
ฉันจะรักกับคนที่มีแฟนแล้วไม่ได้ไม่ได้หรือเพราะใครไม่แต่งงานนี่หว่าแล้วทำไมพบกันเมื่อสายพบกันเมื่อสายไม่อยากจะแย่งใครอะคือ
เมื่อถูกกระทำเขาก็จะหวั่นไหวและอ่อนไหวกับสิ่ง
อันนี้คือสิ่งที่เป็นส่วนตัวของเขา

แต่ความอ่อนไหวช็อตแรกเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวปันอ่อนไหว
เมื่อคนเข้ามาใกล้ชิดเสน่หา
ดาวผู้ชายเป็นวินาศแก่ดวงชะตา

พอได้เปิดโอกาสจากชอบให้ผู้ชายมาอยู่ใกล้
ความเป็นราชศรีของเองจะมาหมอบอยู่ใกล้
ให้ค่าเคลียร์คอเหยียบย่ำได้

เวลาอยู่ใกล้ปันอาจจะแบบอยากอยู่เหนือเขา

เขาจะยอมสักทุกอย่าง

หนุ่มเด็กก็ไม่เท่าไหร่หรอกออนฮัท
แต่คนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วหรือไม่อะไรเนี่ย

อังคารเนี่ยร่วมลาหู
อังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา
ก็แปลว่าอะไร มันรู้ด้วยเป็นชู้เขา ไม่ใช่ บางทีโลกเดี๋ยวนี้แปรเปลี่ยนและเปลี่ยนไป
คือคนพวกนี้มันจะเข้ามาสู่วนเวียนชีวิตกระแสสัมพันธ์กับปันปัน
ปันรู้สึกว่ามันเข้าล็อกเข้าทางถูกชะตา
จงระวังให้หนักมันจะนำภัยมาสู่ตัวเอง
ดีเลยเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ชอบคนที่มีแฟนมีเจ้าของมีคู่ไม่เอา ไม่ชอบอยู่แล้ว
แต่เมื่อถึงเวลาผงเข้าตาใครจะรู้
วันหนึ่งตัวเองหนูไปเรียนอยู่ต่างประเทศมีความเงียบเหงา

มันก็อาจจะนำพาไปสู่ความสัมพันธ์ในอนาคต ถ้างั้น
ถ้างั้นเรารู้แบบนี้แล้วว่าในอนาคตเราจะเจอคนแบบ เตือนตัวเองไว้สืบให้เยอะเออ แล้วก็นึกถึงคำอาจารย์ลักษณ์ไว้อย่างนี้ สืบให้หนัก ขี้เหงาไหมตัวเอง ปันปันเป็นคนขี้เหงาไหม ไม่ไม่นี่ไม่ไม่ใช่เป็นคนขี้เหงาเนี่ยไม่ใช่
ขี้เหงาเลยเป็นคนขี้เหงามาก เป็นคนเหงาในดวงจิต สเปคเป็นไง ชอบแบบไหน ก็ ตอนนี้หนูชอบแบบคนที่แบบพ
หวา ทุกวันนี้มีแฟนไหมเอาพูดตรงๆ
เขาเป็นคนรักอิสระตอนนี้ในระยะเวลาสองปีนี้สองปีมานี้มีก็ไม่อยากมี
มีก็ไม่ยอมรับมีแอบเหงาบ้างแอบคิดถึงบ้างแอบระลึกนึกถึงบ้าง
ไม่เอาดีกว่าก็ตัดอย่างรวดเร็วเลยเหมือนว่าเร็วมากเร็วมาก
คือหมายว่าไม่ยอมเอาตัวเองไปจมอยู่ในปรักของความทุกข์
อยากเป็นโสดอยากแบบชิลใช่หรือไม่?
ใช่คือหนูเป็นคนรักอิสระเป็นคนติดเพื่อน
คือถ้าสมมติว่าจะมีแฟนเนี่ยนะแฟนหนู
อยากทำอะไรฉันทำเธอทำอะไรเธอทำไป

ก็เจอก็คือนัดกันเจออยากเจอก็คือเจอ
แต่ถ้าเกิดหนูจะเป็นคนติดเพื่อนหนูชอบอยู่กับเพื่อน

เขาจะมี คู่แท้คู่ แท้เป็นยังไง เจอ เมื่อไหร่ หนูจะแต่งงานไหมอะ

เอางี้นะชีวิตยังอีกยาวไกล

มีความสุขในการที่จะเรียนรู้ตัวเอง

จะสำเร็จดังที่ปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองฝัน

ต้องเอาวางไว้เป็นเรื่องสุดท้ายสุด
พร้อมที่จะมีความรักให้กับคนมากมาย

แต่ความรักที่เป็นชู้สาวเมื่อไหร่เนี่ยนะ

เสียหายสองก็คือมันมีจุดวิบากรรมที่ไม่สามารถลงเอย

บางข่าวตัวเองก็ไม่เคยรับรู้ไม่
ทำมาก่อนแต่ก็ต้องเป็นปันปันรู้สึกยังไงบ้าง พูดไปบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะเพราะว่าบางคน
เชื่อไปแล้วอะเราก็พยายามทำตัวเองให้ดีที่สุด น้อยน้อย น้อยไหม เคยคิดจะออกจากวงการไหม เห็นดูปันแล้วก็อยากจะบอกอย่างว่า
ดวงปันเนี่ยมันเข้าเกณฑ์แบบชีวิตรุ่งโรดมีความสุขนะ

พบเรือนที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยมีสามเรือน

ในสามเรือนเนี่ยปันมีดาวทั้งสามเรือนเลย